เรื่องราวของหมัดมวยยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในการฝึกซ้อมของทีมเสื้อกล้ามทีมชาติไทย
ในการลุยศึกมวยสากลสมัครเล่น
ที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกแล้วก็ไปลุ้นเหรียญนะครับ

ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ

เช้าวันนี้ครับผมมาอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อติดตามการฝึกซ้อมของทีมมวยสากลทีมชาติไทยนะครับ
ที่ตอนนี้มีภารกิจกับการล่าตั๋วโอลิมปิกเพิ่มครับ
รวมไปถึงนักมวยที่ได้ตัวโอลิมปิกแล้ว

เพื่อลุ้นเหรียญในการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาฝากแฟนชาวไทยนะครับ
บรรยากาศตอนนี้นี่นักมวยก็กำลังฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวครับ
เป็นบรรยากาศที่เราเห็นได้เป็นประจำในช่วงเช้าแล้วก็ในช่วงค่ำอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าจะมีการฝึกซ้อมสองเวลาสำหรับทีมมวยสากล
และคนนี้ครับก็คือโค้ชแขกครับนาวาเอกทวีวัฒน์อิสลามนั่นเองสวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าทุกเช้าฝึกซ้อมอย่างไรบ้างครับสำหรับทีมมวย
ครับผมจริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นที่มาครับคือเราได้การกีฬาแห่งประเทศไทย
โดยเฉพาะศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเราเข้ามาช่วยนะครับ
ในกับโปรแกรมการฝึกซ้อม ในเรื่องของ ไม่ว่า weight training หรือ circuit
เรื่องของวิชาการกีฬาที่ผมพูดตั้งแต่เริ่มต้นนะ
ที่ต้องใช้กับนักกีฬาของเราครับผม
โดยรวมแล้วเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากการคัดโอลิมปิกที่จีน
ตอนนี้เนี่ยความพร้อมโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทุกคน
ตอนนี้ โดยทีมเทคนิคนะครับ
ได้แบ่งเป็นสาม สามกลุ่ม

คือพวกที่ได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับ

สายลมกับชัดชัยก็จะตามไป
เพื่อไปเตรียมนะ
เตรียมเตรียมพอดีมีทัวร์นาเมนต์อยู่รายการหนึ่ง
คือ Guarding Club แล้วก็มี Training Camp
ทางไอบ้าเขาจัดการ ฝึกซ้อมร่วมกันนะครับ
สองก็คือชุด เลขสาม นะครับ
เลขสามนี่ถึงจะมีแผนไปเก็บตัวที่ต่างประเทศนะ
ซึ่งก็มีตังแก้ว สี่สิบเก้า กิโล ห้าสิบสอง อ่า
ธเนศหกสิบ ซุปเปอร์แบงค์นะครับ
แล้วก็รุ่นเจ็ดสิบห้าอีกอีกหนึ่งรุ่นนะครับประมาณสี่นะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เตรียม เลขสามที่บากู ส่วนที่สำคัญก็คือเนี่ย นะ อ่า
สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภาชิงแชมป์โลกมวยหญิงนะครับ
ที่เลขสุดท้ายของมวยหญิงซึ่งเรามีสามนักชกนะ
เปี่ยมวิไลทัศมาลีแล้วก็สุดาพรนะครับซึ่งซึ่ง
ซ้อมอยู่ที่นี่ เอาละครับเดี๋ยวเราไปคุยกับนักมวยตอนนี้ที่เตรียมจะไปคิวบา
ก็คือพี่สายลมกับพี่ชัดชัยเนาะกำลังฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
ทั้งสองท่านพี่สายลมสวัสดีครับครับเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
จะไปคิวบาแล้วตอนนี้ ก็เตรียมสภาพครับแล้วก็เตรียมอ่า
ร่างกายที่จะไปฝึกซ้อมที่คิวบาแล้วก็จะไป อ่า
ซ้อมกับนักมวยคิวบาก็เตรียมเทคนิคแล้วก็เทคนิคที่จะไปอ่า
ศึกษาคู่ต่อสู้อย่างกับคิวบาร์ครับ ครับเป็นโอลิมปิกครั้งหนึ่งของพี่สายลมนะ
ที่จะได้ไปคราวนี้เนี่ย คิดว่ามีโอกาสที่จะนำเหรียญมาฝากแฟนชาวไทยยังไงบ้าง
ครับเป็นโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่งที่ผมมีความหวังแล้วก็
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผม ผมก็ยังมีความหวังที่จะหยิบเหรียญ
โอลิมปิกมาฝากพี่น้องชาวไทยครับ เอาละครับเดี๋ยวให้พี่สายลมซ้อมตรงนี้ต่อนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวมาดูคนต่อไปครับ ตอนนี้กำลัง
วิดพื้นกำลังเขาเรียกว่าอะไรนะครับโค้ช อ่า อ่า
บอดี้เวท บอดี้เวท อ่า body weight นะครับก็ถือว่า
เป็นการฝึกซ้อมที่เข้มข้นเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ก็คาดหวัง
กับการไปโอลิมปิกกับการคว้าเหรียญรางวัลมาคือฉัตรชัยบุตรดีนั่นเอง
สวัสดีครับพี่ ก่อนอื่นเลยจะไปคิวบาแล้ว สวัสดีครับ ครับผม
ครับก็เตรียมยังไงครับ ตอนนี้เตรียมสภาพร่างกาย
เพื่อที่จะไปถึงนู่นเราซ้อมโปรแกรมเขาได้เลยครับ แล้วก็ลงนวมกับ
นักมวยคิวบาแล้วครับผม ครับมีทัวร์นาเมนต์ที่คิวบาด้วย
จะมีโอกาสได้ฝึกซ้อมร่างกายยังไงบ้าง ก็ คงจะซ้อมโปรแกรมที่คิวบาแล้วก็ดู
อ่าเขาเรียกอะไรอ่าว่ามีชาติไหนบ้างครับที่เข้ามาแข่งขันในในแมตช์
นั้นครับครับผมก็เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่
คราวนี้นี่มีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงไหมครับเพราะว่าตอนไปที่จีนนี่ก็มีการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้ยังยังครับผมต้องใกล้ๆก่อนครับตอนนี้ยังครับตอนนี้ทำสภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงก่อนครับ
ครับผมยังไงฝึกซ้อมต่อครับพี่ อีกหนึ่งคนนะครับที่แน่นอนครับว่ากลับมาครั้งนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์ก็คือพี่แก้วพงษ์ประยูรนั่นเองนะครับพูดถึงการกลับมาของพี่แก้วนิดนึงครับเป็นยังไงบ้างครับ ครับ
จริงๆแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นนะคือช่วงนั้นเขาก็ ทัศนความคิดผมนะ คือในกลุ่มผมพี่แก้วเนี่ยชัดชัยสายลมนะ สองคนนี้ก็ทำได้พี่แก้วคงคิดว่าเขาก็ต้องทำได้นะแล้วก็เขามีความมุ่งมั่นนะ ก็ดูกันไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้มันก็มีการซ้อมคู่กันไปสี่สิบเก้ากิโลกรัมนะ มีพี่แก้วด้วยแล้วก็มีวันพิชิตซึ่ง

ทางสมาคมนะโดยเฉพาะท่านนายกนะที่ท่านมอบหมายให้ท่านทางประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคคือคุณสมชายนะดูแลนักมวยชุดนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับหมายว่าเรื่องการ กินดีอยู่ดีฝึกดีแล้วก็ที่สำคัญคือ ขวัญและกำลังใจคือการอุปถัมภ์ค้ำชูดีมากๆครับผมซึ่งเนี้ย ผมคิดว่าเป็นแรงจูงใจที่จะให้ทุกคนนะมุ่งมั่นที่จะสร้างชื่อเสียงให้
ประเทศชาติต่อไปครับผม ผมและนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าสำหรับการฝึกซ้อมของทีมมวยสากลนะครับต้องขอขอบคุณพี่แขกนาวาเอกทวีวัฒน์อิสลามนะครับแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นกำลังใจให้ทีมมวยสากลนั้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิกให้ได้แล้วก็นำเหรียญทองกลับมาแฝกฝากแฟนชาวไทยทุกคนครับขอบคุณครับ ครับผมในช่วงนี้นะครับก็ให้ดูบรรยากาศสุดท้ายครับสำหรับการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นทั้งทีมมวยหญิงแล้วก็มวยชายนะครับแล้วก็คุณผู้ชมก็ร่วมเป็นกำลังใจสำหรับทีมมวยสากลในชุดนี้
กันด้วยนะครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ